หลายคนถามถึงนะคะว่าเอ๊ะโฆษกวัดพระธรรมกายหายไปไหน
นายองค์อาจธรรมนิษฐาตั้งแต่ถูกออกหมายจับก็หายไปเลย
ปรากฏตัวออกสื่ออีกเลยล่าสุดออกสื่อแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นสื่อโซเชียลค่ะคือมีคนโพสต์ภาพของนายองค์อาจเนี่ย
ไปนั่งรับประทานอาหารญี่ปุ่นอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศฝรั่งเศส
ว่าไปโผล่ที่นั่นได้ยังไงยังมีหมายจับอยู่เลย
ต้องไปตรวจสอบเพื่อที่จะตามตัวกลับมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
โลกโซเชียลเขาก็ส่งต่อข้อมูลเนี่ยกันล่ะค่ะภาพนี้เลย
นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ถูกตำรวจออกหมายจับในความผิดฐานยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่องตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก วงเล็บสอง
รูปนี้เป็นรูปนายองค์อาจนั่งอยู่ในร้านอาหารบุฟเฟ่ญี่ปุ่นในประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ซึ่งก็มีพระสงฆ์ร่วมโต๊ะอยู่ด้วย แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพเก่าหรือว่าภาพใหม่
พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ บอกเลยว่า
ตอนนี้สั่งการให้เร่งตรวจสอบภาพนี้แล้วค่ะว่าเป็นภาพจริงหรือเปล่าเป็นภาพเก่าหรือเป็นภาพใหม่กันแน่เป็นช่วงเวลาไหน
แล้วก็จะนำเรื่องนี้เข้าประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้ดำเนินการติดตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไป
นายองค์อาจเนี่ยเดินทางไปกรุงปารีสตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมแล้ว
โดยเดินทางออกจากประเทศไทยทางพรมแดนประเทศลาว จากนั้นก็โดยสารสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
แล้วไปเปลี่ยนเที่ยวบินเพื่อไปฝรั่งเศส ส่วนพระเทพยานมหามุนีหรือว่าพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดพระธรรมกายเนี่ยรู้ข่าวมาว่าเดินทางออกจากประเทศไทยแล้วเช่นเดียวกัน
ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็คือหลังจากที่ตำรวจเขาปฏิบัติการเข้ารื้อกำแพงวัด
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายนั่นแหละ รู้มาว่าพระธรรมชโยเนี่ยหายไปพร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งอยู่ภายในวัดธรรมกายห้าตู้
จากทั้งหมด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตู้ ซึ่งในตู้ที่หายไปเนี่ยนายแพทย์มโนบอกว่าข้างในมีอัญมณีแล้วก็เงินทองเอาไว้เต็มเลยค่ะ
ส่วนที่ต้องจับตาต่อไปก็คือพระมหาสมบูรณ์ ผู้ซึ่งทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสเพราะว่าตอนนี้ถือหนังสือเดินทางทั้งสัญชาติไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกา
คือสามารถเดินทางออกไปได้ทันที ถ้าหากว่าคสชไม่สามารถจัดการคดีนี้ได้ คสชเองก็ไม่สามารถสร้างความเชื่อถือว่าเป็นนิติรัฐได้นะคะ
ส่วนตัวนายแพทย์มโนบอกว่าเป็นห่วงค่ะว่ากระทรวงยุติธรรมในยุคของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะจะมีความเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนในการติดตามจับกุมและดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย